นนทบุรีเดือดไม่พักเลยนะคะดุจริง
วัยรุ่นสองคนขี่รถหนีกลุ่มวัยรุ่นคู่อริค่ะ ครับ
คือเวลาขี่รถหนีแน่นอนหนึ่งมันใช้ความเร็ว
สมาธิก็ไม่ได้อยู่กับถนนเต็มที่แหละ

สุดท้ายเสียหลักชนเสาไฟ
แถมยังโดนยิงซ้ำหนึ่งนัดด้วยดูคลิปค่ะ
คือเรียกว่าสัญชาติยานการเอาตัวรอดก็ถือว่ามีเยอะพอสมควรแล้ว
รถล้มปุ๊บทุกคนรีบลุกแล้ววิ่งแต่เสียงปั้งขึ้นมา
แล้วก็มีเสียงโอ๊ยก็คือโดนยิงนะคะ
เพราะดีมันไม่เข้าจุดสำคัญเธอถูกขาซ้าย

กลุ่มวัยรุ่นนะคะขี่รถไล่รถของคนเจ็บ
ซ้อนกันมาสองคันจนเสียหลักชนเสาไฟแล้วก็วิ่งหนีตายกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ ถนนบ้านกล้วยไซน้อยนะคะอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
เมื่อวานนี้ประมาณสักเกือบเกือบห้าทุ่มครึ่งนี่ค่ะ
เลือดอาบขาเลยไม่รู้จะวิ่งต่อยังไงเพราะว่าทะลุไปสองขาเลยนะคะ
สพไซน้อยได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบทันที
คนเจ็บคือนายวิรยุทธ์อายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
โดนยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดเข้าน่องซ้ายทะลุออกขวา
จมกองเลือดอยู่ข้างร้านเอ็มศักดิ์ซ่อมรถจักรยานนะคะ
กู้ภัยก็ประถมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลไซน้อยนะคะ
เขาบอกว่า วีรยุทธ์เนี่ยมากับเพื่อนรุ่นน้องอายุสิบห้าเอง
รุ่นน้องคนนี้เล่าให้ฟังว่ากำลังจะกลับบ้านกัน
ตัวเขาขี่ส่วนวีรยุทธ์เนี่ยซ้อน
ก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถสวนทางมาเจ็ดคัน

กลุ่มแรกห้าคันวกรถขี่ตามมา
ส่วนด้านหน้าอีกสองคันขี่มาขวางแล้วชักมีดออกมาบอกเอาเปล่า

ถามอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ใครจะเอาล่ะคะ

จังหวะหนีเนี่ยค่ะก็เลยมาเกิดอุบัติเหตุชนเสาไฟฟ้า

รถที่ตามมาสี่คันก็ไปจอดกลางถนน
พวกเขาก็รีบวิ่งแล้วนะคะแต่มีคนยิงมาหนึ่งนัด
เขาก็รีบวิ่งไปหาที่ซ่อนก่อนจะมารู้ว่าวิรยุทธ์เนี่ยถูกยิง
ก็เลยรีบบอกชาวบ้านให้มาช่วยเหลือแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่
เห็นว่ากลุ่มคนก่อเหตุอาวุธครบมือนะคะ
มีดก็มีปืนก็มีแต่ที่แน่ไม่รู้เป็นใครค่ะ
เพราะว่าสวมหมวกกันน็อกเต็มใบสวมเสื้อแขนยาวเกือบหมดทุกคนเลย
ชุดสืบสวนสพไซน้อยตอนนี้ลงพื้นที่หากล้องวงจรปิดติดตามตัวคนร้ายแล้วนะคะ
เราก็ส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงไปดูกล้องวงจรปิดเหมือนกัน
เที่ยงคืนสามนาทีนะคะจับภาพคนเจ็บนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์
มากันสองคนนั่นนะคะแล้วก็มีผู้ก่อเหตุขี่ตามมาด้วย

แล้วก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์ห้าคันขี่สวนทางกับคนเจ็บค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนก่อเหตุอีกเหมือนกันนั่นแหละ

ขี่สวนกันไปเสร็จปุ๊บอีกสองคันก็ดักหน้า
รถคนเจ็บก็ขี่ไปเสียหลักชนเสาไฟนะคะ
มอเตอร์ไซค์สองคันก็ขี่ผ่านไป
อีกไม่กี่วินาทีก็มีอีกสองคันขี่ตามกันไปอีก
นี่คนเจ็บล้มแล้วนั่นไปแล้วหนึ่ง

นี่จังหวะล้มปุ๊บล้มเสร็จรีบลุกได้ยินเสียงปืนดังปั้ง
วิ่งหนีตายกันไปแล้วกลุ่มคนร้ายก็ขี่รถหนีไปเหมือนกันค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเราได้เจอได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดนั้น
เขาก็พาไปดูจุดที่รถล้มเขาบอกห้าทุ่มกว่าเนี่ยนอนอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงแว่นเหมือนบิดมอเตอร์ไซค์ไล่กวดกันนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะโวยวายกันแล้วก็เสียงปืนดังปั้งหนึ่งนัด
แล้วก็มีเสียงคนร้องช่วยด้วย ใจอะอยากช่วยนะ อืม ฮะ
แต่ไม่กล้าจริงเพราะเสียงปืนก็ได้ยินไงก็ไม่กล้าออกไปอะค่ะ
ได้คุยกับคนที่มาช่วยเหลือคนเจ็บนะเขาบอกเขาพาไปดูหลังบ้านที่เปิดเป็นร้านชำ
ตรงนี้เป็นจุดที่คนเจ็บวิ่งมาซ่อนตัวอยู่ตรงหลังบ้าน
ยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยนะคะที่พื้นปูน ได้ยินเสียงคนเรียกร้องขอความช่วยเหลือบอกลุงมน
ลุงมนต์ช่วยด้วย ได้ยินคนเรียกชื่อก็ใครมาเรียกดึกดึกดื่นดื่น
ลงมาดูเอ้านี่เด็กในหมู่บ้านนี่นะ

คะ ช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างนี้เหรอ อืมตอนเดี๋ยวมาดูเขาเป็นยังไงแล้วบ้าง น่าจะ
ตอนมาดูเขาเขานั่งไอ้นี่แล้วกองเลือดแล้ว
โอ้ก็คือเจ็บหนักแล้วตรงนี้แล้ว อืมเขาได้เล่าไหมคะว่าใครยิงอะไรยังไงเขา ใช่

ก็เลยโทรออกวิ่งแล้วก็พอเจอปุ๊บก็วิ่งออกมาโทรหาผู้ใหญ่อืม
ปกติแล้วเนี่ยคนเจ็บเนี่ยเคยมาที่ร้านเราไหมคะ อ๋อ
เขาคนพื้นที่คนแถวนี้ เขามาประจำไหมที่ร้านเรา
ประจำไหม ก็มาอยู่อะ
ได้คุยกับอีกหนึ่งคนนะคะก็คือยายของคนเจ็บและยายของวีรยุทธ์ค่ะ
ยายบอก หลานยายมันเป็นเด็กมีปัญหา ครับ
คือพ่อแม่แยกทางกัน ก็ไม่ได้กลับมาบ้านนานแล้ว
ยายก็เลยไม่ค่อยรู้ข้อมูลหลานเท่าไหร่กลับมาทีก็คือเงินหมดนั่นแหละ
มาขอเงินยายส่วนใหญ่ติดเพื่อนอยู่แต่กับเพื่อน
ตอนยายไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลหลานก็บอกแต่ว่าไม่รู้จักคนยิง

คือยายก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันก็เอาเป็นว่า

กัน อยากฝากถึงคนที่ก่อเหตุไหมว่าให้มามอบตัวอะไรเนี่ย
รับผิดชอบในสิ่งที่เขาก่อเหตุกับหลานเราไหม

แต่คราวนี้เราก็ไม่รู้ว่าหลานเราน่ะจะไปอะไรกับเขามาก่อนหรือไม่

นี่แหละมันตรงปัญหาตรงนี้เราก็ไม่รู้
เพราะว่าเขาไม่ได้เข้ามานานไง
ต้นสายปลายเหตุมันยังไงยายก็ไม่รู้ไง
เบื้องต้นสพไซน้อยบอกว่าอยู่ระหว่างติดตามตัว

ตอนนี้ไล่กล้องวงจรปิดตามเส้นทางคนร้ายแล้ว
คิดว่าอาจจะเป็นคนในพื้นที่ด้วยนะคะ